แต่คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุประทึกนี้กันนะฮะที่มหาสารคาม
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกัน
ยิงกัน รวมตัวกันขี่มอเตอร์ไซค์ตามไล่ยิงกันแล้วก็ปาระเบิดใส่กันนะครับ

ทั้งรถจักรยานยนต์
ยที่รถกระบะคุณมีวัยรุ่นเนี่ยสิบ สิบกว่าคนนะ เออนะฮะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มาสองคันนะครับ ขี่ไล่กันมาปาขวดใส่กันก่อนจะจอดรถกันข้างทางแล้วก็ เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยนะฮะที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะพากันลงจากรถเลย ค่ะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็กำลังเหมือนจะเลี้ยวกลับนะฮะ

กลักใส่กลุ่มที่ลงมาจากรถกระบะ

หลังจากนั้นนะก็กรูกันขึ้นรถกระบะแล้วก็วิ่งหนีได้
ยังมีคนวิ่งไล่ตามกันอีกเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มยี่สิบ
ของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บไหมมีฮะ
องคนนี้นามสมมุตินะครับ เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่เลย ถูกยิงที่ข้อเท้าซ้ายกลับไปพักฟื้นที่บ้านนะครับ ขณะที่โค้ชทีมฟุตบอลบ้านโนน
แล้วก็เป็นคนขับรถกระบะเนี่ยนะก็คือนายปิยะปักกะตังเล่าให้ฟังบอกว่ากำลังพาเด็กๆกลับจากเตะฟุตบอล

ระหว่างทางแวะร้าน สะดวกซื้อ นะ
จังหวะนั้นเห็นวัยรุ่นสองกลุ่มวิ่งไล่กันมา
ตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพราะว่า

พวกเขาไปซ้อมกีฬามาแล้วก็จะพาเด็กกลับบ้าน

ซึ่งเคยมีปัญหากับนักฟุตบอลในทีมนี่แหละครับ
ขี่รถตามมาหาเรื่องนะฮะ

ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น
เราก็ไม่ได้เป็นคู่กรณีที่เขาไม่ครับไม่เรา

เราไม่ได้เดินทางนั้นนะเนาะ
เราพาน้องไปเล่นกีฬานะครับไม่
ไปเล่นกีฬาคือปกติเราจะมาสัปดาห์ละครั้งนะครับ
วันนั้นซึ่งสนามที่โรงเรียนที่เตะประจำ

ก็เลยชวนน้องเพื่อมาเตะที่ในตลาด

คุณ เล็งปืนมาทางน้องซึ่งอายุเพิ่งสิบสามสิบสี่ปีเอง
มันมันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนพยายามฆ่า
แล้วน้องเขาไม่รู้เรื่องอีหนูอิเน่อะไรเลย
ที่ต้องมายิงน้องเขา

ซึ่งเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะนะครับ

ยอมรับนะเขาเคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้เมื่อสองสามปีก่อนนะครับ
แต่อีกฝ่ายยังตามไม่เลิกเลยก่อนจะมาเจอกันตรงนี้
ก็เลยปลาขวดใส่กันก่อนนะฮะ
แล้วทีนี้เขารับไม่ได้คุณ
คือฝั่งนู้นปลาขวดมาเขาก็รับไว้ได้
เขาปลากลับทันทีนะฮะมันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ในการ
ปลาอย่างอื่นใส่กันคุณระเบิดปิงปองมาปืนมานะครับ

ก็เลยเป็นจังหวะที่กลุ่มนั้นเขาตามมาทันนะครับ
ขณะที่แม่ของหนึ่งในคนบาดเจ็บเนี่ย
ก็บอกว่าโอ้โหกลุ่มผู้ก่อเหตุทำรุนแรงเกินไป
อาวุธมาถึงขนาดนี้นะฮะทั้งปืนทั้งระเบิดนะฮะ
ส่วนนายเอผู้บาดเจ็บพ้นขีดอันตรายแล้ว
ผู้เป็นพ่อก็บอกว่าโชคดีที่กระสุนเฉียดหัวใจลูกชายไปนิดเดียว
เพราะว่านายเอเจ็บหนักถูกยิงเข้าที่ท้องนะคุณนะ

แล้วก็เสียใจมากเพราะว่าลูกไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
ไม่ได้เคยเป็นคู่อริกับใครเขาเลยนะฮะ
ล่าสุดความคืบหน้าตำรวจจับเด็กอายุสิบห้าปี

อายุยังน้อยแต่เป็นมือปืนนะฮะส่วนที่เหลือก็กำลังตามตัวกันอยู่นะครับ